ช่วงนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์แล้วก็ความคืบหน้า
ในประเด็นที่คุณทัศนัยเพิ่งจะเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่
สวนหน้าอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
รคุณทัศนัยและสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ตอนนี้สถานการณ์เรื่องของเบาะแสของคนร้ายตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คะ ครับขณะนี้ผมผมรายงานจากในที่เกิดเหตุนะครับ ได้เดินทางมา
พร้อมกับผบชกนราธิวาสนะครับท่านพลตรีวิชาญสุขสงฆ์นะครับ

นะครับก่อนอื่นทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าต้องขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่ง
ครับแต่พฤติกรรมที่เขาก่อเหตุในนั้นถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ ค่อนข้างจะโหดร้ายป่าเถื่อนมากๆนะครับ
ถือว่าเป็นกลุ่มโจรที่ไร้อุดมการทำร้ายเด็กและผู้หญิงครับ
เพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิงสองท่านนะครับ
แล้วก็เป็นเด็กอายุเพียงแค่แปดขวบหนึ่งหนึ่งคนแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกหนึ่งคนครับ
เบื้องต้นเราพอจะทราบไหมครับว่าเป็นฝีมือของคนร้ายกลุ่มไหน
วัตถุประสงค์ในการก่อเหตุเพื่อเป็นการสร้างสถานการณ์หรือว่ามีปัญหากับผู้เสียชีวิตไหมฮะ
ตอนนี้จากการดูในที่เกิดเหตุก็คาดว่าน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับ
ยังคงใช้ความรุนแรงในการสร้างสถานการณ์กับพี่น้องประชาชนที่เป็นเป้าหมายอ่อนแอและเป้าหมายเชิงเชิงสัญลักษณ์นะครับ
อย่างไรก็ตามสิ่งที่ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ท่านพลโทปิยวัฒน์นาควานิชท่านได้เน้นย้ำก็คือ
ในเรื่องของการเร่งรัดในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมหลักฐานหลักฐานต่างๆทั้งหมด
ที่เราสามารถรวบรวมได้จากที่เกิดเหตุนะครับ
แต่จะใช้มาตรการทางกฎหมายเพื่อจัดการกับบุคคลเหล่านี้ขั้นเด็ดขาดครับ
ค่ะ ขอบคุณพลเอกปราโมทพรหมอินทร์นะคะโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ตอนนี้เราก็ต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการที่จะรวบรวมหลักฐานแล้วก็จับตัวคนร้ายมาให้ได้